มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ

เขาบอกว่าถูกรถคันหนึ่งชนท้าย
แต่เจ้าของรถคันที่ชนท้ายแหมมาพูดจาไม่ดีใส่

แถมยังอ้างบอกว่าเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่

เก่งแต่กับผู้หญิงนะเนี่ยยังไงก็ตาม

ชนแล้วหนีพูดจาไม่ดีใส่
ได้ค่ะพี่หนูกำลังไปสถานีตำรวจ

เก่งมากค่ะเก่งกับผู้หญิง
แต่ต้องไม่ใช่ผู้หญิงแบบหนู

ก็จะเห็นว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

ก็อ้างว่าถูกผู้ชายรายนี้

และเธอก็มีกล้องหลังบันทึกภาพเป็นหลักฐาน
ขณะที่ตัวฝ่ายชายเองพูดบ่ายเบียง

ว่าเป็นรถผมที่ชนรถคุณ
คุณอาจจะไปโดนรถคันอื่นชนท้าย

ถ้าประกันคุณไม่มาเนี่ยก็ไม่คุยนะ

ขับรถมาแปดปีไม่เคยชนใครเลย

เดินไปพูดกับคนขับรถคันอื่น

เราเป็นเจ้าถิ่นกระทืบก็จบแล้ว

ไม่เคยมีปัญหาไปชนกับใครมา

ฟังช่วงจังหวะของคลิป
แล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หน่อยครับ
โง่ยังไงคะเราขับของเรามาปกติแล้วเราไม่ได้ขับ แรง ด้วย ใช่ เหรอ เหยียบได้เป็นร้อยพี่ไม่ออกตัวเลย ไม่ค่ะเรามีเรามีกล้องไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเรียกประกันค่ะ พี่ไม่เรียกคนมาหน่อยวะ อ้าวเราเราเราเจ้าถิ่น เออเราเจ้าถิ่นนะ เรา เจ้าถิ่นไงเรากระทืบมาจบแล้วผมอยู่นี่มาแต่แปดขวบไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เลย เจ้าถิ่น แล้วผมก็ไม่รู้พี่ไปแจ๊ะใคร

แจ๊ะพี่อะ อ่าเดี๋ยวเราดูกล้องกันไม่เป็นไร ใช่เดี๋ยวเราดูกล้องเรามีกล้องไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ได้อยากทะเลาะ

แต่พี่จะมาหากับคนทำมาหากินแค่นี้นะ
แล้วรอยพี่เนี่ยไปแจ๊ะใครมาก็ไม่รู้
พี่ไปเที่ยวสงการไปเที่ยวปีใหม่มา

ไปแทงกับใครมา พูดให้มันดีๆหน่อยค่ะ เราเป็นผู้หญิง

อันนี้ถือว่าขับชนแล้วหนีนะคะถ้าไม่
แล้วประกันอยู่ไหนอะครับ

คือชนแล้วหนีอะค่ะ ไปแล้ว

แต่เสียงที่ด่าทอกันค่อนข้าง

คุณสืบสกุลดิฉันรู้สึกเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้

แต่ผู้หญิงคนนี้เธอก็โพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าในเฟสของเธอเอง

ตำหนิผู้ชายคนนี้
ที่ชนแล้วก็หนีแล้วก็ยังมาพูดจาไม่ดี

ทางด้านของผู้หญิงเองก็มีการโพสต์

ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะแจ้งความกรณี

ประกันก็น่าจะติดตามได้แล้ว

ความเพิ่มเติมค่ะชนแล้วหนี

กำลังไปสถานีตำรวจเธอก็ย้อน
โพสต์ให้อ่านกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แฮชแท็กไว้บอกว่าเก่งมากค่ะเก่งกับผู้หญิงแต่ต้องไม่ใช่ผู้หญิงแบบหนูนะครับ
เขาแชร์เรื่องนี้ต่อกันโอ้โหหลายร้อยแชร์แล้วนะฮะและ คนเข้า มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็เกือบพันแล้วนะครับ ใช่ ค่ะ